นี่บัตรเราเนี่ย นั่นบัตรอยู่ไหนนั้นอยู่ในกระเป๋าอันนั้น
บัตรประชาชนเอามาด้วยญาติใครยังไง
ย
แม่งกลัว
แม่งกลัว
แม่งกลัว

คนด้วยกันนะครับเป็น ผู้ใหญ่ห้าคนแล้วก็ เป็นเด็ก
ไม่เลยคือคือทั้งห้าคนทั้งเจ็ดคนเนี่ย ทีละคนทั้งนั้นเลย
ไม่ไม่เคยเข้าลักษณะมาสองคนสามคนโซมไม่มีเลยเป็นการกระทำเดียวๆ